ที่พ่อแม่ใจสลายคุณผู้ชมนะฮะ
บางทีพ่อแม่มีลูกก็ต้องไปทำงานนอกบ้าน

อยู่ดีคุณผู้ชมลูกเขาก็ตายอย่างปริศนา
พอไปถามคนเลี้ยงว่าลูกฉันตายได้ยังไง

นอนไม่หลับอยากได้คำตอบว่าลูกตายได้ยังไง

ก็แน่นอนคุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครทำใจได้
แล้วก็มีรูปของลูกติดเอาไว้แบบนี้นะครับ
นายธิรวิทย์ โตโสอายุสามสิบห้าเป็นพ่อของน้องภูพิงเด็กหญิงภูริชยาโตโสอายุเจ็ดเดือนสามวัน
เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายน
พ่อบอกว่าน้องแข็งแรงไม่มีอาการป่วยไม่มีโรคประจำตัว
คืนก่อนเสียชีวิตและเช้าวันก่อเหตุยังร่าเริงอารมณ์ดี
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพน้องยิ้มดูสิฮะน่ารักทีเดียวนะครับ
คุณพ่อเขาบอกแบบนี้ปกติแล้วเนี่ยแม่ของภรรยาก็คือคุณยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงลูก
เพราะไม่ไว้ใจคนอื่นแต่พอดีคุณยายต้องกลับไปบ้านต่างจังหวัด
ก็เลยไปฝากคนรู้จักใกล้บ้านกันเป็นหญิงอายุสักสามสิบห้าปี เลี้ยงให้
ปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงคนที่รับเลี้ยงเด็กคนนี้นะไม่ได้อยู่ที่เก่าแล้วนะย้ายไปแล้ว
ย้ายไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะผ่านไปสองสามวันไม่มีปัญหาอะไร
พอวันที่สิบสามพฤศจิกายนนำลูกสาวไปให้พี่เลี้ยงไปเลี้ยงเหมือนทุกวัน
ซึ่งวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าลูกสาวเนี่ยนำไปส่งตอนประมาณเก้าโมงครึ่ง
พอสักประมาณสิบโมงห้าสิบห้าพี่เลี้ยงโทรมา คุณพ่อคะ น้องมีอาการถ่ายไม่หยุดสุดท้ายน้องหมดสติไปแล้ว
ภรรยาก็เลยรีบกลับไปแล้วก็นำบุตรสาวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงที่ระยอง
แต่หมอช่วยไม่ได้แล้วครับเด็กเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนถึงโรงพยาบาล
เวลาแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆเองครับนะฮะต่อมาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคมเนี่ยไปที่โรงพยาบาลระยอง
ไปสอบถามว่าลูกฉันตายด้วยสาเหตุอะไร อยากรู้สาเหตุเพราะพี่เลี้ยงบอกว่า ลูกเนี่ยถ่ายจนหมดสติ ค่ะ
ต่อมาเขาบอกว่าเขาเอาเอาเด็กคนนี้นอนคว่ำบนที่นอนทำให้เด็กขาดอากาศหายใจ
แต่หมอกลับบอกว่าปอดของเด็กมีน้ำอยู่คือเหมือนน้ำท่วมปอดนะครับ
คือกลายเป็นสาเหตุมันหลายสาเหตุมันกลายเป็นสามสาเหตุไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าลูกสาวน่าจะเสียชีวิตจากการจมน้ำมากกว่า จากความผิดพลาดของคนเลี้ยงมากกว่า
พ่อหมอบอกแล้วว่าในปอดมีน้ำอยู่นะครับ
ทีนี้คุณพ่อก็บอกว่าตอนนี้นะไม่ได้คิดจะเอาเรื่องพี่เลี้ยงคนนี้หรอกนะ
แต่ในใจเนี่ยเขาไม่ยอมพูดความจริงว่าลูกสาวเขาตายเพราะอะไร
ทุกวันนี้ยังคงทำใจไม่ได้ต้องกินยาระงับประสาท
เพราะทนคิดถึงลูกสาวไม่ไหวจะนอนกอดตุ๊กตาที่ลูกเคยกอดแทนลูกทุกคืน นะ
คนที่สองเป็นผู้ชายหกขวบคนที่สามเป็นผู้หญิงเพิ่งเจ็ดเดือน
รักลูกสาวคนนี้มากเพราะว่าเป็นลูกสาวคนเดียวด้วย
การมีน้ำในปอดเนี่ยการที่เด็กสำลักน้ำใช่ไหมครับ
มันเป็นสาเหตุไหมในการขาดอากาศหายใจ
เนื่องจากว่าผมสงสัยผมสงสัยว่าเด็กจะสำลักน้ำ
ซึ่งคุณหมอก็ลงความเห็นว่าไม่น่าจะเกิดจากการสำลักน้ำ
เนื่องจากว่าพบสมองมีสมองบวม
คุณหมอก็ลงความเห็นว่าเด็กน่าจะจมน้ำได้ระยะเวลาหนึ่ง

ซึ่งสาเหตุที่ผมคาดการณ์ไว้ก็คือลูกผมต้องเสียจากการมีน้ำเข้ามาส่วนส่วนเกี่ยวข้อง
แต่เขายังยืนยันว่า คว่ำมาตลอด
จนกระทั่งผลชันสูตรออกมามีน้ำในปอด

จากที่ผมตั้งสมมุติฐานไว้ก่อนหน้านี้
ผมยิ่งมีความมั่นใจขึ้นไปอีกว่า
ลูกผมเสียชีวิตจากการมีน้ำเป็นเป็นเป็นสาเหตุ
ผมยังทำใจไม่ได้แล้วก็บอกไม่ได้ว่า
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับว่าผมจะทำใจได้
ทุกวันนี้ต้องกินยาฮะก็ต้องกินยาเกือบ
ทุกสองชั่วโมงเนี่ยผมต้องกินยากินยาแก้ปวดแก้นี่อยู่ตลอด โอ้โหกินยา
เกือบทุกสองชั่วโมงนะฮะ นะถึงแม้ตอนสัมภาษณ์คุณพ่อจะเหมือนยิ้ม ความทุกข์ใจ
ข่าวก็เดินทางไปสัมภาษณ์ที่ทำงานขออภัยเมื่อวานนะฮะแต่ว่าคุณแม่คนนี้เขาไม่อยู่บ้าน
เธอก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า หลังเกิดเรื่องเนี่ย
ต้องการจะเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็หลังรอผลชนสูตรหนึ่งเดือน
ก็โพสต์บอกว่าตำรวจจะแจ้งผลให้ทราบระบุว่า
วัยวะภายในปกติไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่พบรอยฟกช้ำทุกอย่างปกติทุกอย่าง
หลอดลมปกติยกเว้นปอดเนี่ยมีน้ำทั้งสองข้าง
มีจุดเลือดกระจายที่ปอดขวาด้วย
ปอดก็ช้ำสมองก็บวมน่าจะเกิดจากขาดอากาศหายใจ เนี่ย
มันไม่ใช่แค่ธรรมดาเนอะ เออร่างกายมันฟ้อง ร่างกายมันฟ้อง
อาบน้ำอยู่แล้วน้องเขาสำลักน้ำหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบเพราะคนเลี้ยงไม่ได้บอก